คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะชาวบ้านที่เขาร้องเรียนมาเลยนะครับ
มาพร้อมกล้องวงจรปิดบอกว่าสอทอคนนึงสมาชิกสภาเทศบาล
ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พฤติกรรมคือชอบไล่ทำร้ายคนสติไม่ดีในพื้นที่ เหรอ
คือภาพที่เขาส่งมานะคุณผู้ชมอยู่
มอเตอร์ไซค์ไปคว้าท่อนไม้ยาวๆแล้วไปไล่ฟาดคนสติไม่ดีจนเลือดอาบนี่ดูนี่นะคะ เห็นไหม ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็หยิบท่อนไม้ยาวมาเลย อ่าสักพักขี่ไปน่ะคนสติไม่ดีเดินอยู่เดินอยู่ตรงนู้น อ่า นี่ถือไม้ไปแล้ว
ขี่ตรงไปหาเลยตรงไปเสร็จปุ๊บ

จนเขาล้มอะ แล้วไปฟาดเขาทำไม
คนสติไม่ดีแถวนั้นน่ะโดนกันไปคนสองคนหัวแตกเลือดอาบกัน
เป็นแถวดูสภาพค่ะนี่นั่งคอ
ตกเลยโดนฟาดเข้าไปที่หัวน่ะที่ต้องย้อมสีนั่นคือเลือดครึ่งหน้านะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะเนี่ยชาวบ้านเขาบอกโอ้โหต้องร้องเรียนแล้วแหละ
สอทอคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีคนโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ครับ
ตอนนี้เนี่ยยังต้องดูอาการอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะคลิปนี้เนี่ยมีคนโพสต์ลงเฟซบุ๊คค่ะ

เป็นระดับราชการแต่ทำตัวเป็นนักเลงข้างถนน

ตียับเวรกรรมมีจริง
ยังไงก็ขอความยุติธรรมด้วยนะครับคุณตำรวจ

จากผู้ชายคนนี้ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดแล้วค่ะ
ยังมีชายสติไม่ดีอีกคนนึงถูกทำร้ายในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ
นักข่าวเราก็ลงไปคุยกันที่บ้านเหมือนกัน

ถึงเขาจะสติไม่ดีแต่เขามีความรู้สึกนะ
เขาเสียใจนะที่ถูกมาทำร้ายแบบนี้
เราลงพื้นที่ไปสอบถามคุณยายวัยแปดสิบแปดปี

คุณยายเล่าบอกว่าหลานยายที่โดนตีหัว
คอตกเลือดอาบอยู่นั่นน่ะครับหลานยายอายุสี่สิบปียายเลี้ยงมาตั้งแต่สิบขวบคือเขาเป็นคนสติไม่ดีอะ
ยายเคยพาไปหาหมอที่ศรีธัญญาแล้วด้วยนะ
ปกติแล้วหลานยายก็มักจะเดินไปเดินมาตามชุมชน

ทุกคนแถวนี้ก็รู้ดีว่าหลานยายสติไม่สมประกอบ
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสอทอคนนี้เนี่ยถึงเอาไม้มาไล่ตีหลานยายจนบาดเจ็บเลือดท่วมขนาดนี้
ยายพูดตรงนี้เลยนะถึงหลานยายจะสติไม่สมประกอบ
แต่เขาก็เป็นคนเหมือนกันนะ
เลือดนี่หมดเลยอะเต็มตัวไม่ใช่วันน้อยๆนะ หมดเลยแล้วหัวปูดขนาดนี้หัวมันจะเหมือนคล้ายๆหนังหัวมันฉีกอะเหมือนคล้ายๆตะปูมันปักเนาะ แล้วมันจะฉีกออกมาอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วกลัวน่ากลัวน่ากลัวหมูขนาดนี้ ตบเตะตีนิดหน่อยไม่ว่าอะไรเลยก็มันคนบ้าเนาะเดินไปเดินมาไม่
นี่ค่ะส่วนชาวบ้านที่ชุมชนเขาเชิงเทียน

ชาวบ้านในระแวกเขารู้จักกันดีครับ

เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติอะ เขาก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะ แล้วทราบข่าวไหมคะว่าเก่งโดนสทต่อตีหัวเนี่ย แต่ยิน
เขาพูดเหมือนกันเพราะว่าเก่งโดนสอทอตี
ผมก็ยังไม่รู้เขาตีสาเหตุเรื่องอะไร

หรือมันมีเรื่องราวมีการทะเลาะกัน

สอทอคนนี้เลยเอาไม้ไปตีแบบนั้น
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพอดีเราได้ข่าวมาว่า
คนเจ็บเนี่ยคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

เนี่ยค่ะ ไปคุยกับเขานะคะถามเขาว่าเอ๊ะ ครับ
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนไหม

เปล่าเลยสอทอคนนั้นใช้ให้เขาเก็บขยะ
พอเขาเดินไปเก็บขยะก็เอาไม้ไปตีหัวเขา
หน้าตาเฉยเลยเนี่ยใช้เขาไปเก็บขยะ
พอจังหวะเขาเดินหันหลังทีเผลอเก็บขยะให้อยู่

เรื่องต้นนะคะเรื่องนี้นายกเทศมนตรีเทศบาลห้วยกะปิค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทีมนายกไปเยี่ยมคนเจ็บแล้ว
ในส่วนของการดำเนินการทางกฎหมายตอนนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
พรุ่งนี้สอทอที่ถูกกล่าวหาคนนี้เนี่ยที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย

นะคะเพราะว่าวันนี้อยู่ต่างจังหวัดแต่พรุ่งนี้มาแน่
ส่วนเรื่องหน้าที่การงานคนถามบอกโอ้โหอย่างนี้เป็นสอทอต่อไปได้ไหม
ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ถอดออกจากตำแหน่งได้ไหม
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยกะปิบอกว่าถอดไม่ได้
เพราะสอทอมาจากการเลือกตั้งค่ะ
มันอาจจะต้องเป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการถอดถอนอะไรประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบไหมดูเรื่องคุณสมบัติหรือเปล่า
เพราะว่าเขาไปแจ้งความเนี่ยใช่ไหม

ส่วนสอทอท่านนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงนั่นแหละ

ก็ต้องมาชี้แจ้งว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น